คุณผู้ชมครับ ร่างของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับ
ที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบุรีรำเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็กลับถึงบ้านพักที่ปากน้ำสมุทรปราการแล้วนะครับ
ร่างของนายชนสวัสดิ์อัศวะเหมนะครับอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอดีตนายกอบจสมุทรปราการนะครับ
ถูกเคลื่อนย้ายจากจังหวัดบุรีรัมย์ไปที่บ้านพักของเขานะครับที่ปากน้ำ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของครอบครัวเพื่อนสนิท
แล้วก็ทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้า
ที่ตั้งแถวรอรับบางรายบางคนนะครับ
ถึงขั้นหลั่งน้ำตาแสดงความเสียใจออกมาเลย
นายสุนทรปานแสงทองนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า
ก็เปิดเผยถึงการจัดพิธีสวดอภิธรรมศพนะครับ
ว่าจะจัดในบ้านของนายชนสวัสดิ์นี่แหละ
ซึ่งจะเป็นพิธีภายในครอบครัวเท่านั้น

จะมีพิธีรดน้ำศพแล้วก็สวดอภิธรรมเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นเวลาเจ็ดคืน
ยกเว้นวันที่สองเมษายน
จากนั้นนะครับจะเก็บร่างของนายชนสวัสดิ์ไว้ก่อน

ซึ่งยังไม่ได้กำหนดวันณเวลานี้นะครับ
อย่างไรก็ตามอยู่ระหว่างการดำเนินการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
เมื่อคืนนี้ได้โทรศัพท์มาตลอดทั้งคืนนะครับ
โดยวัฒนาโดยคุณวัฒนาก็บอกว่า
ท่านเสียใจนะครับที่สูญเสียลูกชายครับ
มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมีจิตใจที่เข้มแข็ง
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่เป็นเพื่อนของนายชนสวัสดิ์นะครับ
แล้วก็เป็นพ่อนะฮะ คือลูกของคุณอนุทินเนี่ยนะครับ
เป็นแฟนกับคุณเพลงหรือว่าน้องเพลงชนธิดาอัศวะเหม
ซึ่งเมื่อคืนนะครับนายอนุทินก็รีบไปดูอาการของนายชนสวัสดิ์
ที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้วก็บอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตคือภาวะหัวใจวาย
แต่รายละเอียดต้องให้แพทย์เป็นคนแถลง
ก่อนเสียชีวิตนายชนสวัสดิ์ไปซ้อมแข่งรถ
ซ้อมเสร็จปั๊บลงจากรถนายชนสวัสดิ์มีมีอาการอ่อนเพลีย
ผู้ชมหมดเรี่ยวหมดแรงคนใกล้ชิดก็เรียกรถฉุกเฉิน

แพทย์ก็ดูแลทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างเต็มที่
ก็ประคองอาการไว้จนถึงเที่ยงคืน
ซึ่งการสูญเสียครั้งนี้เปรียบเสมือน
สูญเสียญาติสนิทไปคนหนึ่งทีเดียวครับ
ก็สนิทกันมากนะครับเป็นเปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ส่วนตัว กับบ้านผมเองก็ เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า
ลูกชายของผมกับลูกสาวของคุณชนสวัสดิ
ก็ เป็นแฟนกันนะครับรักกัน
ก็ก็ต้องเปรียบเสมือนว่า เราก็เราก็สูญเสียญาติ ที่สนิทนะครับไปคนหนึ่ง

ผมก็ไป ดูอาการท่าน ตั้งแต่ ตอนเย็นเมื่อวานนี้นะครับบินไปที่บุรีรัมย์
ขณะที่ในกรุง ศรีวิลัย สุ ชินเผื่อแบบสนิท กันมาก
นะครับสสสมุทรประการพรรคพลังประชารัฐระบุว่า
ได้เจอกับนายชนสวัสดิ์ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานตอนเช้า
ซึ่งนายชนสวัสดิ์ก็ยังมีสีหน้าที่ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส
ว่าไม่ได้พบความผิดปกติอะไรเลย
หรือว่าจะมีอาการป่วยอะไรให้เห็น
คุณผู้ชมครับสำหรับนายชนสวัสดิ์นะครับ
เป็นนักแข่งรถแล้วก็เป็นนักธุรกิจ

ก็มีฐานการเมืองที่เหนียวแน่นอย่างที่เราทราบกัน

เคยเป็นกรรมการบริหารพักหลายพักนะครับ

แล้วก็การเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่จะถึงนี้

ขณะที่น้องเพลงลูกสาวนะครับ
ก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อ
ลำดับที่ห้าของพรรคภูมิใจไทยครับ

ของน้องเพลงชนธิดาอัศวเหมลูกสาวของคุณชนสวัสดิ์นะคะ
เป็นข้อความถึงพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะ

หนูไม่เคยรู้เลยว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา
เมื่อหนูทำของขวัญชิ้นนี้ให้พ่อในวันเกิด
แล้วก็มีข้อความว่าจากพ่อว่า
เพลงจุ๊บพ่อเหมือนตอนเด็กสิลูก

นอกจากนี้นะคะน้องเพลงก็โพสต์ท่อนฮุก
ถ้าหนูได้รับโอกาสอีกครั้งเดินอีกครั้ง

หนูจะเล่นเพลงที่ไม่มีวันจบสิ้น
จะรักจะรักจะรักจะเต้นรำกับพ่ออีกสักครั้งค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดใน ไอ จี ของคุณชนธิดานะคะ
ส่วนในอินสตราแกรมหรือว่าไอจีของนายชนสวัสดิ์
โพสต์สุดท้ายที่เขาได้โพสต์เนี่ยนะคะ
เป็นคลิปวีดีโอเพลงของลูกสาวและคุณนันทิดาแก้วบัวสาย
ให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
โดยมีข้อความระบุว่าเพลงที่แทนความรู้สึกและความทรงจำ
ของลูกตั้งแต่เล็กที่มองเห็นพ่อต่อสู้เพื่อสิ่งที่พ่อรักเสม
โดยมีข้อความรู้สึกและความทรงจำที่มองเห็นพ่อต่อสู้เพื่อสิ่งที่พ่อรักเสมอ

แต่ในปัจจุบันนะคะบรรยากาศในบ้านขาวณตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวก็นิมนต์พระมาประกอบพิธีนะคะ
โดยมีคุณแม่จันแรมโธนวนิกคุณแม่ของในชนสวัสดิ์
และในเป๊กเสรณีชาญวีรกูลมาร่วมในพิธีด้วยนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะทางครอบครัวได้เปิดให้ผู้มาร่วมพิธี
กราบขอขมาอโหสิกรรมก่อนที่นางนันทิดาแก้วบัวสายและน้องเพลง
จะนำดอกไม้ไปไหว้และเคาะโลงเพื่อกราบขอขมาพ่อ
ซึ่งก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ กับการ สูญเสียในครั้งนี้นะคะ ภาพนี้แหละฮะ
ในโลกโซเชียลเองค่ะก็มีการเข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็ต่างก็ตกใจกับการจากไปของนายชนสวัสดิ์นะคะกลุ่มเพื่อนอย่าง
เช่น ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี จินจริน ธรรมวัฒนะ เป๊กสัณณ์ชัย เองตระกูล
รวมถึงอดีตคนสนิทโยยศวดีก็โพสต์ไอจีด้วยพื้นสีดำ
และข้อความอาลัยต่อการจากไปของนายชนสวัสดิ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ชาวปากน้ำบางส่วนค่ะเมื่อรู้ข่าวก็ไปที่หน้าบ้านพักของนายชนสวัสดิ์

นั่นก็ เป็นบรรยากาศที่บ้านขาวนะคะ แล้วก็ที่ปากน้ำสมุทรปราการ อืม ครับ
กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ